คุณผู้ชมคะมันมีคลิปคลิปหนึ่ง

และไปบอกว่ากำนันในพื้นที่เนี่ย

แถมยังขโมยโทรศัพท์ของวัยรุ่นกลุ่มนี้ไปด้วย

สุดท้ายมันน่าจะกลายเป็นเรื่องโอละพอ
พ่อเดี๋ยวลองไปดูคลิปกันก่อนค่ะ ถ่ายคลิปถ่ายคลิปถ่ายคลิป ขี่รถ เล่นธรรมดา
นี่แหละค่ะ

ที่เขาอ้างว่ากำนันบ้านคึมชาติ

แล้วก็ไปยิงปืนใส่กลุ่มวัยรุ่นที่นั่งเล่นกัน
ประมาณโอ้โหหกถึงเก้านัดเลยนะ

ลืมโทรศัพท์เอาไว้สองเครื่องตอนที่จังหวะกำลังหนี
กำนันหยิบไปด้วยและพยายามจะโทรไปทวงคืนค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องราวที่เขากล่าวอ้าง
แล้วก็มียังบอกด้วยว่าให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองมาจัดการกำนันขี้เมาปืนดุได้นี้ด้วย
ทีมข่าวของเราเลยไปตรวจสอบหน่อยค่ะ
พบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะบนถนนบ้านคึมชาติหนองสวรรค์ค่ะ
ในอำเภอเมืองหนองบัวลำพูกำนันที่ถูกอ้างว่าเมาและอยู่ในคลิป
ก็คือกำนันจักรพงษ์จันทสิมค่ะเป็นกำนันตำบลโพชัยค่ะ
กำนันบอกแบบนี้นี่เรื่องทั้งหมดมันไม่จริงนะ
ผมไม่ได้เมาเรื่องที่เกิดขึ้นมันมีกลุ่มวัยรุ่น
เกือบยี่สิบคนโอ้ยมาแข่งรถมอเตอร์ไซค์กัน
ตัวเองก็เลยออกไปตักเตือนบอกแยกย้ายกันกลับบ้านไป
แต่มีกลุ่มวัยรุ่นบางส่วนไม่พอใจจะเข้าไปทำร้ายสารวัตรกำนัน
ก็เลยต้องยิงปืนขึ้นฟ้าขู่ไปสองนัดกลุ่มวัยรุ่นก็เลยแตกฮือหนีกันไปนะ
ตอนนั้นแล้วเขายังบอกต่อด้วยว่าตัวเขานี่แหละ
โทรศัพท์ที่ตกได้สองเครื่องแต่ไปส่งให้ตำรวจ
แล้วก็ลงบันทึกประจำวันในเรื่องของการเข้าระงับเหตุ
เอาไว้แล้วเดี๋ยววันนี้จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับวัยรุ่นที่ถ่ายคลิป
แล้วก็ไปโพสต์ให้เขาเนี่ยเสียหายด้วยนะคะ อืม ครับ